เกี่ยวกับเรื่องลูกห้าคนที่พบว่าเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับ
ก็คือต้องไปดูว่าเขายังมีลูกที่ไหนนะยังมีเมียคนไหน
แล้วมีใครเนี่ยถูกทำอีกบ้างหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าเกิดเราเรียงลำดับไทม์ไลน์มันจะมีช่วงว่างมีแก๊ปว่างอยู่
ที่มันไม่ได้มีลูกเสียชีวิตหรือเอาศพลูกไปทิ้ง
นี่นะเพราะฉะนั้นที่ว่าสี่เมียสิบลูกสิบลูกสิบคนเนี่ยแล้วเสียชีวิตไปห้าเนี่ยนะฮะล่าสุด
พบว่าเขามีเมียอีกคนนึงนะฮะ เท่ากับว่ารวมเป็นห้าคนนะครับ
พลโนตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
คนนี้เป็นคนกระบี่นะฮะ ชื่อตานะชื่อเล่นชื่อตานะครับ
เป็นชาวจังหวัดกระบี่ปัจจุบันอายุสามสิบเก้าปีไม่มีลูกด้วยกัน
เอ็มก็ซึ่งตอนนั้นใช้ชื่อจริงคือนพดลนะฮะตอนที่อยู่กับนันเมียคนแรก
เลิกกับเมียคนแรกเอ็มก็มาเจอตานะฮะแล้วก็ไปจดทะเบียนสมรสกันเมื่อห้ามิถุนายนสองห้า
โดยเอ็มเนี่ยได้เปลี่ยนชื่อจริงจากนพดลเป็นส่องศักดิ์ที่ใช้ในปัจจุบัน
นี่ครับจดทะเบียนสมรสกันเนี่ยเมื่อ ห้ามิถุนายนสองห้าห้าสองแล้วเปลี่ยนชื่อสิบเก้ามิถุนายนสองห้าห้า
ดังนั้นตาเนี่ยเป็นเมียคนที่สองนะฮะอยู่กินกับนายเอ็มถึงปี๕๖
แล้วก็เลิกกันโดยไม่ได้จดทะเบียนหย่า แต่ก่อนที่จะแยกทางกันเนี่ยนะฮะ
คือพบว่าถ้าดูจากไทม์ไลน์เนี่ยเอ็มเนี่ยเขาคบหาอยู่กินกับเจนเจษดาเมียคนที่สามที่มีลูกห้าคนแล้วตายไปสี่เนี่ยนะฮะ
เขาอยู่ปีห้าสี่นะ แต่เลิกกับตาปีห้าหก นั่นเท่ากับว่าเอ็มนี่ครบซ้อน
เจษดาเนี่ยเจนเนี่ยเป็นคนชุมพรนะฮะ ช่วงที่เอ็มอยู่กับตา ก็มีเจนด้วยนะครับ
โดยกับเจนมีลูกห้าคน จากนั้นเนี่ยเอ็มมาได้เมียคนที่สี่ ก็คือหญิงสริญญาเป็นชาวจังหวัดตรัง
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนปัจจุบันน้องอายุสิบขวบนะฮะคนนี้ก็ อยู่ปลอดภัยดีนะฮะสำหรับลูกนะครับ
คนนี้เอ็มไปพบรักแล้วก็สารสัมพันธ์ที่ภูเก็ตประมาณช่วงปลายปีสองห้า
ทีนี้ถ้าไล่ไทม์ไลน์ความสัมพันธ์ระหว่างที่เอ็มคบหากับเจนนะแล้วก็หญิงจนมีลูกด้วยกันเนี่ยเขาก็ยังอยู่กับตานั่นแหละ
นั่นเท่ากับว่าในช่วงปีสองห้าห้าสี่ ถึงสองห้าห้าหก ที่เอ็มคบหาอยู่กินกับตานะฮะ
เอ็มก็บริหารเสน่ห์นะด้วยการอยู่กับเจนแล้วก็หญิงด้วย คืออยู่กับเมียสามคนนะฮะ
แต่หลักแล้วเนี่ยเขาจะมาอยู่กับเจนเป็นหลักแต่ยังติดต่อกับเมียคนแรกคนที่หนึ่งเลยคือนันที่เป็นชาวจังหวัดตรังแล้วมีลูกด้วยกันหนึ่งคนอยู่บ้าง
ส่วนจุ๋ม เมียคนสุดท้ายคนที่ห้าณปัจจุบัน จุ๋มเป็นชาวกำแพงเพชรจุ๋มสุนัน นะฮะที่มีลูกด้วยกันสามคน
หนึ่งในนั้นคือน้องโมเดลนะฮะที่ว่า ทำร้ายเสียชีวิตแล้วไปโบกปูนที่บ้านกำแพงเพชรของจุ๋มเนี่ย
ขวบก็เท่ากับว่าการอยู่กินด้วยกันมาเนี่ยจนมีลูก๓คนคนโตสี่ขวบ
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มันซ้อน
กับทางเจนเจษดาด้วยและปัจจุบันเขาก็ยังไม่ได้เลิกกัน
ทั้งสองคนก็เท่ากับว่าเอ็มส่องศักดิ์เนี่ยอยู่กินสามผัวเมีย
กับเจนเจษดาและจุ๋มสุนัน
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ เราก็ติดต่อไปเจอคุณตานะฮะ

เธอก็ได้เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องราวพฤติกรรมต่างของในเอ็มให้ฟังนะฮะ
แล้วเธอเนี่ยได้เจอเจอเรื่องราวอะไรยังไงบ้าง
เหมือนกับคนอื่นที่เขาเคยเจอหรือเปล่านะฮะ
เดี๋ยวมาไล่ให้ฟังกันแล้วกันเดี๋ยวหลังสองทุ่มท่านมาตามอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของการดำเนินคดีในเอ็มคนนี้กันหน่อยนะคะ
มีเมียตั้งเท่าไหร่ที่ตรวจทราบล่าสุดก็คือห้าคน

แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่คุณทำร้ายร่างกายลูกจนลูกเสียชีวิต

ก็ถูกดำเนินคดีเรื่องของการฆ่าลูกทำร้ายลูกแล้วก็ซ่อนเร้นอำพลางศพนะคะ

คือในเอ็มเนี่ยค่ะถูกนำตัวไปฝากขังวันแรก
เจ้าหน้าที่ราชธรรมบอกว่า เหมือนกับในเอ็มก็ปกติดี
กินได้นอนหลับไม่ได้มีอาการที่จะบ่งบอกได้ว่าป่วยจิตเวทอะไร
ซึ่งอย่างที่บอกว่าผลตรวจก็ไม่ได้ป่วยจริงๆนะคะจะนำมาเป็นข้ออ้างในชั้นศาลอะไรก็ไม่ได้
นี่ค่ะ ก็ไปฝักขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ก็ปกติดี กินได้ไม่มีอะไร
เช้าวันนี้ตื่นแต่เช้ามืดออกกำลังกายกินอาหาร คือก็จะมีผู้ต้องขังรายอื่นที่คอยดู
เขาก็บอกว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรเลยไอ้พวกจิตเวทอะไรอย่างเงี้
ไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นนะคะส่วนจุ๋มก็ถูกเข้าทันทะสถานหญิงกลางแล้ว
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อมูลว่าเข้าเรือนจำไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
เจนยังอยู่สอนอบังเขน แจ้งข้อหาเพิ่มวันนี้ ใช่ค่ะ